เมื่อวานนี้เราเพิ่งจะพูดไปกับเรื่องของโรคซึมเศร้า
ว่ามีเยอะมากมีคนเป็นโรคนี้แล้วก็ฆ่าตัวตายกันเยอะมากเหลือเกิน

มีเหตุการณ์เกิดขึ้นนะแต่ว่าเคราะห์ดีที่ไม่ได้ถึงกับชีวิตค่ะ
คือมีผู้ชายคนหนึ่งอายุ สี่สิบสอง ปีก็ป่วยหลายโรคแล้วค่ะแล้วก็เกิดมีภาวะซึมเศร้าด้วย
ผู้ชายคนนี้กระตุกสายน้ำเกลือออกแล้วก็แอบออกจากห้องไปปีนหน้าต่างค่ะบอกว่าอยากจะกระโดดตึกฆ่าตัวตายอะ
พลัดตกลงไปแล้วจะเกิดเหตุความสูญเสียขึ้น เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ตึกผู้ป่วยโรงพยาบาลปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมานะคะ ถามว่าในเปรมเกิดอะไรขึ้น
ทำไมถึงปีนออกไปอยู่ตรงนั้น นายเปรมเนี่ยเป็นผู้ป่วยที่เพิ่งจะเข้ารักษาตัวเมื่อตอนสายเมื่อวานนี้เอง
คือเขาป่วยจากโรคเกาะกำเริบแล้วก็มีโรคประจำตัวอีกหลายโรคเลยค่ะ
ไตวายเรื้อรังความดันเบาหวานก็ต้องเข้าออกโรงพยาบาลเป็นประจำอะ
เพราะว่าดูจากแต่ละโรคแล้วเนี่ยมันรักษาหายากมันเป็นโรคที่เรื้อรังเกือบทุกโรคเลยนะคะ
ทีนี้ที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็มารับยาตามปกติเขาออกโรงพยาบาลเป็นประจำตามปกติ
สองทุ่มห้าสิบญาติของนายเปรมที่เฝ้าไข้อยู่ห้องข้างเนี่ยออกมาข้างนอก
ปรากฏว่าเห็นรอยเลือดหยดเป็นทางก็เอกใจ
ก็เลยลองเดินตามรอยเลือดไปซิว่ามันเป็นเลือดของใครอะไรยังไง
ไปถึงหน้าต่างตกใจเลยค่ะ
เห็นในเปรมปีนออกไปนั่งอยู่
แล้วก็บอกว่าอยากตายอยากตายอย่างเดียวเลย
ผู้ที่เกี่ยวข้องเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลนะ
รีบเข้าไปชาร์จตัวแล้วก็เข้าเกลี้ยกล่อม
เปรมบอกว่าจะคุยกับภรรยาคนเดียวเท่านั้น
เจ้าหน้าที่ก็ต้องไปประสานเอาตัวภรรยามาคุยให้ได้ล่ะค่ะ
สุดท้ายภรรยามานี่แหละในเปรมถึงจะยอมให้
เจ้าหน้าที่นำตัวเข้ามาในตึกได้อย่างปลอดภัย
ทีนี้ถามภรรยานางสุภาพ
เกิดอะไรขึ้นนายเปรมได้บอกอะไรบ้าง
บอกว่าเมื่อวานติดธุระต้องพาลูกชายไปสมัครงาน

ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าที่ลูกสาวมาเยี่ยม

โทรศัพท์เขาก็ไม่ค่อยดีเลยติดต่อไม่ค่อยได้
ก็งงเหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้น
เพราะว่าสามีก็นอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลดี
แต่เมื่อพฤศจิกายนปีก่อนค่ะ
สามีเนี่ยเคยผูกคอตัวเองหวังจะฆ่าตัวตายมาครั้งหนึ่งแล้ว
แล้วก็พูดบ่อยว่าอยากตาย

เพราะว่าอย่างที่บอกเขามีโรคประจำตัวรุมร้าวหลายโรค

ความดันไตวายเรื้อรังเบาหวานโรคเกาะ

เพราะว่ามันต้องเข้าออกโรงพยาบาลตลอดรักษาตลอดนะคะ
แล้วเขาเลยบอกว่าเขาไม่อยากเป็นภาระลูกเมีย

แต่ภรรยาเองก็บอกว่าถึงจะเป็นอย่างนั้น
แต่คู่ชีวิตนะใครจะปล่อยให้เกิดแบบนี้ขึ้น

จะไม่ให้ปล่อยให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีก
คนป่วยก็คิดว่าไม่อยากให้คนที่ดูแลต้องลำบาก
แต่จริงแล้วเขาก็อยากดูแลกันไปแหละ
ไม่ได้คิดว่าลำบากหรอกนะครับเป็นคู่ชีวิตกันมานะ

บางทีพ่อแม่ที่อายุมากแล้วอาจจะไม่ได้ป่วย
แต่ว่าเขาจะมีความขี้น้อยใจนะ
พ่อแม่พออายุมากขึ้นก็จะแบบขี้น้อยใจญาติผู้ใหญ่ในบ้านอะไรอย่างนี้
เราเวลาพูดคุยกันบางทีมีอารมณ์ใช่ไหม